สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ตอนนี้สภาพอากาศทั่วไทยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
จากพี่น้องชาวเหนืออีสานที่ต้องระวังเรื่องของลมหนาวที่ตอนนี้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
พี่น้องชาวใต้นะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องเฝ้าตรวจสอบสถานการณ์ฝนอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่าจะมีหนึ่งปัจจัยก็คือพายุนั่นเองนะครับ
เป็นพายุที่ก่อตัวมาตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ
แล้วก็มีการเคลื่อนตัวอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับ

เพราะว่าตอนนี้มีมวลอากาศเย็นแผลลงมาเป็นกำแพงป้องกัน
ให้พายุลูกนี้มีการเคลื่อนตัวไปบริเวณฝั่งตะวันตก
แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจับตานะครับ
เพราะว่าหลังจากนี้บริเวณความกดอากาศสูงจะอ่อนกำลังลงไป
แน่นอนครับอ่อนกำลังแบบนี้ก็จะทำให้พายุนั้นมีการเคลื่อนตัวไปฝั่งตะวันตกนะครับ
จุดที่พายุลูกนี้จะเลือกผ่านก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
โดยจะเคลื่อนตัวผ่านในช่วงวันที่
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวคงต้องเฝ้าระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชคแรงในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังฝนแล้ว
สิ่งหนึ่งเรื่องครับที่ยังต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องก็คือสถานการณ์คลื่นนะครับ
เพราะว่าผลพวงจากพายุลูกนี้ก็ยังคงทำให้คลื่นนั้นสูง สองถึงสาม เมตรด้วยนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองก็เป็นจุดที่ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุจนถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ
แน่นอนครับในช่วงที่พายุมีการเคลื่อนตัวผ่านในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างของภาคใต้เนี่ยนะครับ
บริเวณทางตอนบนครับอากาศก็จะเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ
สิ่งที่จะตามมาก็คืออากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้นในช่วงกลางวันนะครับ
เพราะว่าบริเวณความกดอากาศสูงนั้นอ่อนกำลังลงไป
และจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังคริสต์มัสนะครับ

อาจจะมีสายหมอกหนาตานะครับ

ใช้รถใช้ถนนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับ
โดยเฉพาะช่วงต้นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไป
หมอกอาจจะหนาตาในหลายพื้นที่นะครับ
และนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ
จากจะต้องระวังเรื่องของการใช้ชีวิตแล้วก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ